เตือนภัยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหาร
เพราะมันจะกลายเป็นอุบัติเหตุได้
อุบัติเหตุก็คือเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันจริงนะคะ
ถึงขั้นฆ่าชีวิตไปได้เนี่ยนะคะ

อายุสามสิบเจ็ดปีรับประทานข้าวไข่เจียวในห้อง
แต่ข้าวไข่เจียวเนี่ยมันไปอุดตันหลอดลม

นอนเสียชีวิตหงายท้องอยู่บนเตียงแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุสลดเกิดขึ้นในตำบลท่ามะเขือ
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

นายเจรวัตรคุนุอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
สภาพที่เจ้าหน้าที่ไปเจอก็คือนอนหงายเสียชีวิต
มีเศษอาหารติดอยู่ในปากค่ะ
แต่ที่บอกว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นข้าวไข่เจียว

จานข้าวไข่เจียววางอยู่ด้านล่างเตียง
อยู่ข้างเตียงเลยแล้วยังทานไม่หมดแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปสอบถามน้าสาวผู้ตายซึ่งเป็นคนพบศพ

บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ยังเจอผู้ตาย
ด้วยการขับรถสวนกันในหมู่บ้านอยู่เลย
จากนั้นสองทุ่มค่ะขับรถผ่านบ้านหลานคนนี้
บ้านทำไมมืดเข้ามาดูหน่อยสิ

เปิดประตูออกมาพบว่าหลานแน่นิ่ง
นอนบนเตียงเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่มันประจวบเหมาะก็คือ

แต่ในวันเกิดเหตุแม่ก็ไม่อยู่อีก
ธุระต่างจังหวัดพอดีเนี่ยนะคะ
แพทย์เวรโรงพยาบาลคลองขุงบอกถึง

บอกว่าเกิดจากอาหารมันเข้าไปติดในคอ
สำลักอาหารแล้วอาหารมันไปปิดหลอดลม
กั้นทางเดินหายใจหายใจไม่ออกเนี่ยนะคะ

ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
จึงได้ให้อาสากู้ภัยนำศพไปส่งญาติ
และไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ระมัดระวังนะคะทานอะไรเคี้ยวช้าแล้วให้พอดีคำค่ะ